คดีที่กลายเป็นเหตุสลดเหมือนกันนะครับก็คือลูกฆ่าพ่อคุณค่ะ
พ่อเนี่ยเป็นอัมพาตหนีไปไหนไม่ได้แต่ทีนี้ลูกครับ
ก็โอ้โหเสพยาและคลั่งใช้ไม้ทุบหัวพ่อ
พ่อหนีไปไหนไม่ได้จริงพ่อเสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมไปดูช่วงเวลาที่ทางเจ้าหน้าที่เขาไปจับกลุ่มตัวนะครับ
จากเมื่อหลายเดือนที่ผ่านมาผมได้ไลฟ์สดว่าไอ้หนุ่ยตีแม่
ซึ่งมันตีแม่มันเอามีดดาบฟันแม่มัน
วันนี้วันอาทิตย์ที่เจ็ดเดือนมีนาคมสองพันห้า
มีชาวบ้านวิ่งไปบอกผมว่าไม่รู้ว่าไอ้หนุ่ยมันทำอะไร
เสียงดังโครมคลามเมื่อมาถึงแล้วพบว่าไอ้หนุ่ย
มีทั้งมีดทั้งอะไรเต็มนี่เลยเข้าไปข้างในบ้าน
พบว่าพ่อมันถูกทำร้ายถูกเอาไม้ทุบหน้าเละเลยครับ
สมองไหลกระโหลกแตกนะครับมาดู
เนี่ยคุณแล้วดูตอนไลฟ์นะเนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่ชรบบ้านยางน้อย
หมู่สิบตำบลอุ้มเม่าที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
พอไลฟ์พูดถึงเรื่องของลูกคนหนึ่งที่ทุบหัวพ่อจนพ่อเสียชีวิต
แล้วเมื่อกี้บอกไปดูนี่คือตอนไปดูข้างใน
ให้ไปดูอะไรไปดูศพของผู้เสียชีวิต
ว่าผู้เป็นพ่อคนนี้ถูกลูกแท้ใช้ท่อนไม้ใช้สากทุบหัว
คนตายเนี่ยคือนายผุยอายุหกสิบปีนะครับซึ่งเป็นพ่อแท้ของนายทองดา
หรือว่าหนุ่ยที่เป็นผู้ก่อเหตุนะครับ
นายผุยซึ่งเป็นพ่อนอนป่วยติดเตียงเป็นอมภาษณ์
ถูกทุบจนกระโหลกยุบเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านนะครับ
โดยทางเจ้าหน้าที่ชรบบ้านยางน้อยคือพี่คนนี้
คือพี่ชัยยศชัยพฤกษ์อดีตเป็นนายกเทศมนตรีตำบลอุ้มเม่านะครับ
และทีนี้มาไลฟ์แบบนี้แล้วก็ได้เล่าเรื่องราวของลูก
คือเขาใช้คำว่านี่ไงคุณลูกทรพีฆ่าพ่อนะครับ

บอกว่านายหนุ่ยเพิ่งออกจากคุกมาเมื่อเดือนธันวาคมปีหกสามนี่เอง
ในคดีเมายาแล้วตบแม่และจำได้ไหม
คดีนี้เราก็เลยเสนอข่าวเหมือนกัน
เพราะว่าไม่ตบแม่เฉยใช้มีดฟันหลังแม่บันเกิดเก้า
ตอนนั้นแม่บังเกิดก้าวของนายหนุ่ยเลยบาดเจ็บไม่มากนัก
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นเดือนธันวาคม
ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนั้นพี่ชัยยศคนเสื้อน้ำเงินคนนี้
แต่ก่อนใส่เสื้อนี้ใส่ชุดข้าราชการ
เพราะเป็นอดีตนายกเทศมนตรีใช่ไหมครับ
มาเปิดเสื้อของผู้เป็นแม่ให้ดูเลย

บอกไอ้หนุ่ยลูกของคนนี้ ดูสิใช้สันมีด ทุบแม่

อันนี้เหตุการณ์เดือนธันวาคมปีที่แล้วนะครับ
โดยพี่ชายศบอกว่าถ้าไม่ซ้อมให้เข็ดหลาบ
วันหนึ่งนายหนุ่ยจะคลั่งยาจนฆ่าคนในบ้านคุณ
ตอนนั้นนะฮะพี่คนนี้เขาก็เลยไปรุมจับกลุ่มนายหนุ่ย
เขาใช้กำลังในการไปลุมจับกลุ่มนายหนุ่ยเหมือนกัน
แล้วคนในโลกโซเชียลก็ตำหนิพี่คนนี้เขาเหมือนกันนะ
พี่ชายศบอกว่าพี่ชายศพี่เป็นอดีตพี่เป็นนายกเทศมนตรีตอนนั้น
พี่ไปจับกลุ่มลูกบ้านแรงขนาดนั้นได้ยังไง

แต่พี่เขาบอกเห็นไหมแล้วมันจะเกิดเหตุการณ์
ว่านายหนุ่ยจะคลั่งแล้วก็ฆ่าคนในบ้าน

เป็นเหตุการณ์ฆ่าพ่อในที่สุดที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ
นางบุญมาแม่ของนายหนุ่ยเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นายหนุ่ยลูกชายไปเสพยาบ้ามาจากข้างนอก
ก่อนจะเมายาแล้วมาอารวาสในบ้าน
ตะโกนบอกว่ามีคนไล่ทำร้าย
แล้วก็เดินถือท่อนไม้ถือเสียมออกไปทุบฝาบ้าน
ฝาบ้านของเพื่อนบ้านนะที่อยู่ฝั่งตรงข้าม
ประตูบ้านเพื่อนบ้านพังเสียหายไปสองบาน
ขณะนั้นลูกชายของเพื่อนบ้านเข้ามาห้ามปรามเอาไว้ได้
แล้วก็เอาตัวนายหนุ่ยกลับมาส่งที่บ้าน
แต่ตอนอยู่ที่บ้านนายหนุ่ยก็ไม่หยุดคุ้มคลั่งคุณ
นางบุญมาผู้เป็นแม่เห็นท่าไม่ดี
กลัวลูกชายจะทำร้ายร่างกายเหมือนครั้งที่แล้ว

ก็เลยวิ่งออกไปจากบ้านเพื่อตามเพื่อนบ้านมาช่วยเหลือ

ก็นึกขึ้นได้ว่านายผุยซึ่งเป็นพ่อของนายหนุ่ย
นอนป่วยติดเตียงอยู่ในบ้านคนเดียว
หลังจากนั้นแป๊บเดียวนางบุญมาได้ยินเสียงอะไรรู้ไหมคุณ
เสียงทุบดังโผล่คุณ
รู้เลยว่าลูกชายกำลังทำร้ายพ่อแต่ไม่รู้ว่าทำอะไร
ให้เพื่อนบ้านรีบไปตามผู้ใหญ่บ้านและคนอื่นมาช่วยกัน
จับกลุ่มตัวนายหนุ่ยไว้ได้และมาเห็นสภาพของสามีเธอ
คือถูกนายหนุ่ยลูกชายใช้ไม้ใช้สากทุบศีรษะ
เสียงดังโผล่นะคุณคือทุบศีรษะจนเละนะครับ
วันนี้ผู้สิทธิ์ของเราเดินทางไปยังบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้ง
ซึ่งญาติได้นำศพของผู้เป็นพ่อคือนายผุยมาตั้งบำเพ็ญกุศล
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าของคนในครอบครัวและญาติพี่น้องครับ
ขณะเดียวกันก็มีเพื่อนบ้านเดินทางมาร่วมไว้อะไร
และให้กำลังใจนางบุญมาภรรยาของผู้เสียชีวิตด้วย
นางบุญมาเปิดเผยนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
กลัวลูกชายเป็นอย่างมากตอนเกิดเหตุตัวสามีก็บอกว่า
อย่าปล่อยให้เขาอยู่กับลูกชายสองต่อสอง
กลัวลูกชายคนนี้จะฆ่าตาย ถ้าตายแล้ว
เมียคือนางบุญมาจะอยู่ยังไงอันนี้สามีเธอบอกอย่างนี้เลยนะ
แต่เธอก็ตัดสินใจครับเพราะตอนนั้นเธอก็กลัว
เธอจะรีบวิ่งไปหาคนมาช่วยแต่มาถึงก็ไม่ทัน
ลูกชายเนี่ยฆ่าพ่อจริงนะฮะเหตุที่เกิดขึ้นเสียใจจนพูดไม่ออกครับ
อยากให้เจ้าหน้าที่ดำเนินขั้นเด็ดขาดนะครับดำเนินการขั้นเด็ดขาด
ไม่อยากให้ปล่อยตัวลูกชายออกมาจากคุกอีกเลย
ล่าสุดนะครับทางลูกสาวและลูกเขยก็กำลังปรึกษากัน
ว่าจะนำผู้เป็นแม่ไปเลี้ยงดูที่อื่นแล้ว
เพราะเกรงว่าหากอยู่ที่บ้านหลังนี้ต่อไป
และถ้าลูกชายออกมาจากคุกออกมาจากเรือนจำได้
จะมาก่อเหตุเป็นลูกทรพีฆ่าแม่อีกนะครับ
เรื่องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหากับนายทองดา
ก็คือข้อหาฆ่าบุพการี
ข้อหาครอบครองยาเสพติดประเภทหนึ่งนะครับคือยาบ้า
แล้วก็เสพยาเสพติดประเภทหนึ่งคือยาบ้าด้วยนะฮะ